การส่งความสุขเนี่ยบางครั้งก็ส่งให้เป็นน้ำใจ
บางครั้งก็เป็นของขวัญเล็กน้อยที่มันอาจจะทำให้มีความสุข

แต่ของขวัญที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ในเทศกาล
หรือวันสำคัญต่างไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันครบรอบวันอะไรก่อนแล้ว
แต่ว่ากันไปวันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมเรื่องราวของขวัญสุดพิเศษมาให้ดูว่า
ของขวัญสไตล์ตลอดข่าวนั้นมีอะไรบ้างไปชมค่ะ
ลอดข่าววันนี้เราขอรวบรวมไอเดียดีไอเดียสุดเก๋
ที่จะมาส่งมอบความสุขให้กับทุกคน
สำหรับใครที่กำลังมองหาเค้กวันเกิดที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
วันนี้เรามีมาแนะนำกันครับ
เรียกได้ว่าฮือฮาไปทั้งโซเชียล

อย่างเบเกอรี่มายบายเอี่ยว

แต่งหน้าเค้กเอาใจสายมูเตลู
จัดเต็มทั้งยันทั้งคำมงคล

ร้านเขามีการออกแบบลวดลายยัน

คงกระพันธ์และอำนาจ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งไอเดียที่มาทางสายมูเหมือนกัน
กับร้านคิดถึงเบเกอรี่สาขาสุรินทร์
ว่ากันว่านี่แหละครับเค้กมนต์ขลังแห่งเมืองซูริน
เค้กที่นี่เป็นเค้กที่ไม่เหมือนใคร
ด้วยหน้าเค้กที่คนเห็นและคนได้รับต้องสะพรึง
เพราะบนหน้าเค้กจะเต็มไปด้วยตุ๊กตาปั้นพันสายสิน
รายล้อมไปด้วยยันคาถาโอ้โหไม่ว่าจะเป็นยันรวย
รักกูหลงกูเสน่หาเพียงกูเป็นต้น
เอาล่ะครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปเลยครับ
นอกจากเค้กแล้วของที่คนชอบใช้ส่งความสุขกันอีกหนึ่งสิ่งนั่นก็คือ

ดอกไม้ แต่สำหรับช่อดอกไม้สไตล์ตลอดข่าวแล้วล่ะก็ต้องไม่ธรรมดา
จะส่งทั้งทีก็ต้องมีประโยชน์แบบนี้
เทศกาลไหนคนรักก็ให้แต่ช่อดอกไม้จะดีกว่าไหม
ถ้าเปลี่ยนเป็นช่อดอกไม้ที่กินได้ด้วย

เอาแบบนั้นนะขอบคุณแล้วคุณอยากได้เค้กอะไร อ๋อผมอยาก
ได้เค้กที่มันมีมนต์ขลังหน่อยเพิ่มเสน่ห์ให้ผมมีไหม มีเลยใช้วิชาขุนแผน ควาย ยังไง
เขาชอบเลยทีเดียวจะได้มีเอาไว้เลี้ยงที่บ้านสักตัวจะบ้าแล้ว ไม่เอา เก๋ดีไอเดียเขาดี
มาก เออสไตล์ตลอด บ้าแล้วไม่เอา